เรื่องนี้กันบ้างดีกว่ายูทูปเบอร์สายมู
ไปขอโชคลาภจากเจ้าพ่อขุนหารในช่วงกลางคืน

ตั้งใจมาแบบนี้เจ้าพ่อท่านก็จัดให้เลย
ขุนหาญครับผมท่านผู้ชม
ครับผม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคน เห็นเห็นเลยท่านผู้ชมเอ

แล้วเอาแล้วเขายังไม่ทันได้ลงจากรถเด้นี่

ท่านผู้ชม

เอ้าเนี่ยตามในคลิปเลย

แล้วไปถึงนะครับยูทูปเบอร์สายมูกลุ่มนี้พอไปถึงนี่
ประตูเปิดเลย ค่ะ ยังไม่ทันลงจากรถเลย มัน เปิดมาอย่างนี้เลย
คนในรถถามเลย ล้มบ่นี่ล้มบ่นี่
ลมหรือ เปล่า ลม พัดไหม ค่ะ ลมหรือ เปล่าใช่ลมบ่ใช่ลมหรือไม่ เราก็พูดต่อไปเลยบอกว่าบอบ
บ่ใช่ลมบ่ลงหรอก ไม่ลงแล้วอย่างเงี้ย
ขนลุกอยู่นะ เอาจริง เป็นใครจะลง เป็นผมผมก็ไม่ลง ไปต่อไป
เอางี้ละกันไปดูกันหน่อยยูทูบเบอร์กลุ่มนี้เขาเป็นกลุ่มยูทูบเบอร์
ที่ตลอดหาโชคหาลาบใช้ชื่อช่องว่า

เขาไปขอโชคลาภที่ศาลปู่ขุนหารบ้านดอนขามตะบนศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ด
พอไปถึงที่ศาลก็เนี่ยครับแค่ขับรถไปเจอหน้าศาลก็ตกใจแล้ว
ใช้เวลาตั้งสติอยู่พักใหญ่ตัดสินใจเอาพวกเรามาแล้วอะ ลงเถอะ ไหน เอาวะ
ไหนก็มาแล้วก็ต้องลงอะแล้วพอเข้าไปในศาลคุณผู้ชม

อะไรอะ เขาบอกว่า เก้าอี้กองเก้าอี้ที่ตั้งอยู่ภายในศาลที่มันอยู่นิ่งๆน่ะ ค่ะ
ล้มลงมาดิ ล้มลงมาดังตึ้ง ช็อตนี้เป็นผมผมก็ไม่อยู่อีกอะครับ
แต่เขายังใจถึงอยู่นี่เห็นไหมล้มลงมาแล้วน่ะ นั่นน่ะ
แล้วยังไงต่อผมเชื่อเลยกลุ่มนี้เขาใจถึงจริง
พอเห็นเก้าอี้ล้มเขาเดินไปดู ไปหยิบตั้งใหม่
ไปดูตัวเลขเก้าอี้ อันนี้เรื่องจริง ไปดูไอ้ตัวเลขเก้าอี้
เขาเป็นสายหาเสี่ยงโชคอยู่แล้ว ก็ใช่ไง ก็ได้ความว่าเก้าอี้เนี่ยมันมีหมายเลขจริง
มันมีหลายตัวนะมันมีหลายตัวอยู่นะคุณชนะ แล้วจับขึ้นมาตั้งอย่างนี้
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเขา ก็ยอมกราบไห้กันต่อ นะเพราะไหน้ๆก็ไหนๆ มาแล้วใช่ ไหมล่ะแม่นกูครับท่านผู้ชม เอ ยต้นหวายเหี่ยว แล้ว
ก็ทำการกราบ ไหว้ที่ นี่นะฮะกราบไหว้เจ้าพ่อขุนหาร ลูกใหม่มาแล้วน้องอาม
แล้วทำการจุดจุดจุด จุดทูบเสียงทาย
แล้วไปดูซิว่า เป็นยังไง
เออเขาก็บอกว่าเอาก็มาแล้วตรงเลยตรงเลย
ตรงหรือเปล่าเราไม่รู้หรอกแต่ต้องซูมใกล้
ขนาดซูมใกล้ยังมองไม่ค่อยเห็นเลย เออเอางี้ละกันมันเป็นความเชื่อเนาะ มันเบลอนะ
แล้วเขาบอกแบบนี้ว่าทางเจ้าของคลิปยังบอกอีกว่าเจ้าพ่อขุนหารที่ศาลแห่งเนี้ย
พวกเขาเนี่ยก็เคยมากราบไหว้กันแล้วแล้วก็เคยขอโชคลาภกันอีกด้วย
แล้วชาวบ้านเขาก็ ล่ำลือกัน ว่าที่นี่นะให้โชคให้ลาบกันมาแล้ว
นักต่อนักแล้วที่สำคัญต้องมากลางค่ำกลางคืนอย่างนี้
แต่เราก็ไม่แนะนำนะเอาจริงไอ้เรื่องวิญญงวิญญาณเรื่องของความเชื่อน่ะพักเอาไว้ก่อนแต่มากลางคืน
ตรงนี้มันลกล้างระวังเถอะ งูเงี้ยวเขี้ยวขอ อันตรายเหมือนกันเนาะ
ก็ใช่ไง ถึงแม้ว่าจะเปิดประตูรับก็ตาม ไม่ต้องมากลางคืนหรอกมากลางวัน

วันหลัง ใช่ไหม

ใครใจถึงก็ไปแต่